ส่วนความคืบหน้าเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
ครอบครัวก็ยังคงมั่นใจว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพรางนะคะ
ส่วนตัวอาของน้องบอบบี้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าแน่นอน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ ชุดสืบสวนสภ.เวียงเชียงรุ้งลงพื้นที่ทุ่งนาระหว่างหมู่บ้านป่าสักงาม
กับบ้านใหม่มหาวันตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายอีกครั้งเพื่อเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมบริเวณดงกล้วยจุดพบศพเด็กชายธนโชติแปลงเรือนหรือน้องบ๊อบบี้วัยเจ็ดขวบที่หายออกจากบ้านเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาก่อนจะพบเป็นศพในวันรุ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ตำรวจเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเจ็ดชิ้น

ชิ้นส่วนของเด็กเล่นที่ตกอยู่
แต่ที่ตำรวจให้ความสนใจเป็นพิเศษคือท่อนไม้สองท่อน

และจอบที่พบวางอยู่ไม่ไกลจากจุดพบศพมากนัก

จากการสำรวจเถียงนาที่อยู่ไม่ไกลจากดงกล้วย
พบกองฟืนที่มีขนาดและไม้ชนิดเดียวกัน

มีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจใช้ไม้ที่กองฟืนนี้
ทำร้ายน้องบอบบี้จนเสียชีวิต

ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือพูดคุยกับพ่อแม่ของน้องบอบบี้

จนนำไปสู่การลวงเด็กออกมาทำร้ายจนเสียชีวิต
ขณะที่ภรรยายอมรับว่าจอบที่ตำรวจนำไปตรวจสอบ
หนึ่งวันก่อนเกิดเหตุเพิ่งใช้สับหัวปลีแล้วทิ้งเอาไว้
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุอย่างแน่นอน

นะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดผมอยู่ดันดินหมดเลย เราไม่ได้ไปสวนไม่ได้ ไม่ได้ไป
ที่เขามาที่เขามากล่าวหาว่าเราแบบอาจจะทำร้ายเด็กอะไรอย่างนี้ไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริง ไม่ไปทำร้ายเด็กทำไมอะ
ขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลว่า
วันเกิดเหตุเห็นน้องบอบบี้ไปวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านฝั่งตรงข้ามก่อนหายตัวไป
หลังเกิดเหตุหญิงเจ้าของบ้านพร้อมกับหลานอีกสองคน
ก็หายออกจากหมู่บ้านและไม่สามารถติดต่อได้
สอดคล้องกับน้องกวางวัยเก้าขวบพี่สาวของน้องบ๊อบบี้ที่เล่าว่า
วันเกิดเหตุนายหลีผู้เป็นอาให้ช่วยดูแลน้องอีกสองคน
ระหว่างออกไปนอกบ้านโดยน้องบ๊อบบี้กับน้องชายคนเล็กวัยสี่ขวบ
เล่นอยู่หน้าบ้านกับเด็กบ้านตรงข้าม
กวาดบ้านเสร็จได้ยินเสียงน้องคนเล็กร้องไห้
พอออกมาก็ไม่เห็นน้องบ๊อบบี้แล้ว ค่ะหนูไม่เห็นเลยค่ะ ได้ยินแต่น้องตัวเล็กร้องไห้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมตอนนั้น น้องตัวเล็กก็อยู่ในบ้านกับเรา ส่วนบ๊อบบี้อยู่ข้างนอก ตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์อะไรได้ยินไหม ไม่ได้ยินเลย แล้วพอออก ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
เห็นน้องร้องไห้เหรอ ค่ะ หลังน้องบ๊อบบี้เสียชีวิตหลายคนตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ไม่เว้นแม้แต่นายหลีอายุ สิบหก ปี

ที่ดูแลหลานทั้งสามคนซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ช่นกัน แต่ยืนยันว่าไม่มีทางที่จะฆ่าหรือทำร้ายหลานชายของตัวเองอย่างแน่นอน เพราะเลี้ยงดูมา
กับร่องรอยของวัตถุพยานที่ได้ในวันเกิดเหตุ
แม้จะผ่านมานานสี่วันที่น้องบอบบี้เสียชีวิต

แต่คริสตจักรภาคที่สองจังหวัดเชียงราย
ก็ลงพื้นที่เยียวยาจิตใจคนในครอบครัว
จนกว่าจะมีความชัดเจนว่าใครคือฆาตกร พระองค์จะทรงเปิดเผยทุกอย่างให้เราทั้งหลายเข้าใจและรับรู้ในการทรงนำพาที่มาจากพระองค์ เราจึงขอขอบคุณพระองค์ในความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มาถึงเราทั้งหลายทุกคน จึงกราบทูลขอทุกสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์